มาตรการของการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า เชิงรุกในเรือนจำนะครับ
ก็ที่เรือนจำกลางเชียงใหม่คุณผู้ชมครับ
ตัวเลขต้องบอกว่ามันน่าตกใจจริงๆแหละเพราะว่าพบผู้ติดเชื้อเกือบ สี่พัน คนฮะ
หลังจากโซเชียลมีเดียเผยแพร่นะครับว่ามีผู้ต้องขังในเรือนจำกลางเชียงใหม่
ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ถึง สามพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า คนทำให้นายเจริญฤทธิ์สงวนสัตว์นะครับ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ท่านยอมรับว่าเป็นยอดจริงนั่นแหละ
แต่เป็นยอดที่ปิดผนึกปิดผนึกคือยังไงนะฮะคนในห้ามออกคนนอกห้ามเข้า
คือจะมีการแถลงข่าวอย่างละเอียดนะฮะวันนี้เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที
ผมเชื่อเหลือเกินว่าคนอยากรู้คนอยากฟังคนอยากดู
คุณผู้ชมครับทั้งนี้จากการตรวจคัดกรองเชิงลุกในเรือนจำ
แล้วก็ทันทสถานในพื้นที่เสี่ยงแปดเรือนจำระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ
พบผู้ต้องขังติดเชื้อแล้ว เก้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม รายครับ
จากทั้งหมด สามหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด รายคิดเป็นร้อยละ
แยกเป็นเรือนจำกลางเชียงใหม่นะครับพบติดเชื้อ สามพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า คน
จากผู้ต้องขังทั้งหมด หกพันสี่ร้อยหกสิบเก้า คนคุณผู้ชมดูตัวเลข
บางเรือนจำน่าตกใจนะฮะเพราะว่าครึ่งครึ่งบางที่เกินครึ่งนะฮะ
เรือนจำพิเศษกรุงเทพพบติดเชื้อ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ คน
จากจำนวนผู้ต้องขังทั้งหมด สามพันยี่สิบสาม คน ทัณฑสถานหญิงกลางพบติดเชื้อ หนึ่งพันสามสิบเก้า คน
จากจำนวนผู้ต้องขังทั้งหมด สี่พันสี่ร้อยแปดสิบแปด คน เรือนจำกลางคลองเปรมครับ
พบติดเชื้อ หนึ่งพันสิบหก คนแล้วก็ผู้ต้องขังทั้งหมดเนี่ย
แปดพันแปดสิบแปด คนนะฮะ เรือนจำพิเศษธนบุรีล่ะพบติดเชื้อ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า คน
จากผู้ต้องขังทั้งหมด สี่พันสิบห้า คน ไปดูเรือนจำกลางฉะเชิงเทรากันบ้าง
พบติดเชื้อ สี่สิบสาม คน จากผู้ต้องขังทั้งหมด สองพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน
อันนี้ก็ดูสัดส่วนจะน้อยหน่อยนะครับส่วนที่ทันสถานบำบัดพิเศษกลาง
พบติดเชื้อ สิบสอง คนจากจำนวนผู้ต้องขังทั้งหมด ห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก คน
อันนี้ก็พอไหว ส่วนเรือนจำจังหวัดนนทบุรีนะครับ
ติดเชื้อ ห้าสิบเก้า คนจากจำนวนผู้ต้องขังทั้งหมด สองพันหกร้อยหกสิบเอ็ด คน
ซึ่งกรมราชทัณฑ์เนี่ยเขาระบุแบบนี้คุณผู้ชมครับ บอกว่ายอดติดเชื้อเนี่ยที่พบมาจากการตรวจเชิงรุกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะ
มีการระดมการตรวจตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อแยกผู้ติดเชื้อกับผู้ที่ยังไม่ติดเชื้อออกจากกัน
จนสามารถตรวจแล้วเสร็จในเวลาอันรวดเร็ว กรมราชทัณฑ์ได้ดำเนินการเฝ้าระวังสองกรณี
คือการติดเชื้อจากเจ้าหน้าที่ในเรือนจำซึ่งต้องตรวจหาเชื้อทุกสิบสี่วันครับ
และจะเฝ้าระวังนะครับไม่ให้พวกเขาไปในพื้นที่เสี่ยง
ค่ะ รวมถึงครอบครัวด้วย และการติดเชื้อจากผู้ต้องขังที่เข้าใหม่
หนึ่งเนี่ยนะผู้ต้องขังที่ไปโรงพยาบาล
และผู้ต้องขังที่ออกศาลนะจะเพิ่มระยะเวลากักตัวจากเดิมที่เขากักตัวสิบสี่วันเนี่ย
เพิ่มไปยี่สิบเอ็ดวันครับแล้วก็จะมีการตรวจหาเชื้อสองครั้งก็คือ
ก่อนเข้าห้องแยกกักโรคแล้วก็ตอนที่ครบระยะกักตัว
คุณหมอเบิร์ตครับแพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์ท่านผู้ช่วยโฆษกสบคแถลงบอกว่า
ที่ประชุมมีความเป็นห่วงอันนี้มาอีกคลัสเตอร์นะ
โอ้โห ตรวจพบผู้ติดเชื้อ สี่ร้อยแปดสิบสอง รายจากทั้งหมด ห้าร้อยห้าสิบเก้า รายครับ
คุณผู้ชมครับถ้าคิดเป็นร้อยละแล้วก็ แปดสิบหกจุดสองสาม ครับเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
ปัจจัยที่ทำให้มันเกิดการแพร่ระบาดนะครับ
เนื่องจากความไปอยู่ในแคมป์เนี่ยมันค่อนข้างจะหนาแน่น
หนาแน่นสองที่แล้วนะที่ติดเชื้อแบบชัด
คือหนาแน่นในเรือนจำกับหนาแน่นในแคมป์คนงาน
แล้วก็มีการใช้พื้นที่ส่วนกลางร่วมกันครับห้องน้ำนะฮะ
จุดที่รับประทานอาหารรวมทั้งการไปตลาดชุมชน
เพราะว่าพวกเขาก็ต้องซื้อข้าวของมากินมาใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ
แล้วแคมป์คนงานเนี่ยเวลาคนงานทำงานเนี่ย

ใช่ไปนั่งรวมตัวกัน
พวกที่ทำงานสร้างพื้นฐาน
พอเสร็จโครงสร้างพื้นฐานตรงนี้แล้ว
ก็ย้ายแคมป์ไปทำอีกอันหนึ่ง
อย่างเช่นตรงนี้คนงานแคมป์หลักสี่เนี่ย
ก็ข้ามไปจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นะฮะ
เดี๋ยววันนี้จะมีการกำหนดมาตรการนะครับ

ได้รับทราบว่าท่านควรจะต้องดูแลนะครับ

เพื่อป้องกันไม่ให้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าครับ
สิ่งหนึ่งที่ผมกังวลเรื่องของแคมป์คนงานก่อสร้างย่านหลักสี่นะ

เขาจะมีรถกระบะพาคนงานเหล่านี้ไปไปซื้อกับข้าว

ตามย่านหลักสี่ซึ่งผมก็จะเห็นบ่อย
พอผมเห็นผมก็เลยเริ่มกังวลก็เลยไม่ได้ไป
ซึ่งในย่านหลักศรีเองก็จะมีตลาดเยอะแยะมากมาย
จะเอาคนงานไปจอดเลยแล้วก็ให้เขาไปซื้อกับข้าวเพื่อกลับแคมป์กันไป
นี่ไง อันนี้น่ากลัว ต้องต้องไปดูด้วยว่าตามตลาดเองมันจะมีความเสี่ยงมากน้อยเพียงใดน่ากลัว
อาจจะต้องปิดก่อนหรือเปล่าเพื่อป้องกันเรื่องของการระบาดด้วยเช่นเดียวกันนะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดตอนนี้นะคะบางครั้งการมองโลกในแง่ลบมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะ
คิดซะว่าทุกคนเนี่ยคือภาหะนำโรคไกลได้ไกลห่างได้ห่าง
ไว้ก่อนเนอะเอ๊ะไว้ก่อนจะเป็นหรือเปล่าเอ๊ะระวังก่อนดีไหมอะไรอย่างนี้นะ
คือเขามีเรื่องเล่าของครอบครัวคนหนึ่งที่ที่เผยแพร่ในอินเทอร์เน็ตแล้วเนี่ย
เขาบอกว่าตัวเขากับครอบครัวเนี่ยอยู่กันแต่ในบ้านนะแต่ปรากฏว่าคนที่มาหาเนี่ยพาเชื้อมาติด ใช่ไง
นี่ ไงคะ นี่ไงคะอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆกันดีกว่านะคะ ช่วงนี้นี่ไง นะฮะ ครับ